อีกหนึ่งเรื่องต้องย้ำเตือนกันคุณผู้ชมในสภาวะตอนนี้ต้องบอกว่ามันอ่อนไหวมาก
แล้วก็อาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีได้นะครับ
แล้วเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปโพสต์ภาพ
แล้วข้อความที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
พังกำแพงด้านหลังหนีออกมาที่กักกันเรียบร้อยแล้ว
ไม่ทราบจำนวนที่หนีลิฟต์สมุทรสาครแล้วก็ดอกจันว่ารัฐเอาจริงเด็ดขาดทีเถอะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคนแชร์ไปแป๊บเดียวห้าพันแชร์
แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องราวที่คนแตกตื่นตกใจ
เพราะทราบกันดีว่าตลาดกลางกุ้งมันคือจุดศูนย์กลางของการระบาดในรอบนี้
แล้วถ้าเกิดสิ่งที่เขาโพสต์มันเป็นความจริงขึ้นมาล่ะทำยังไง
คนก็แตกตื่นตกใจกันทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เราก็ช่วยกันตรวจสอบ
นักข่าวเราเองก็ลงพื้นที่ไปที่หลังตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ตรงนี้เขาก็เอารั้วรวดหนามเนี่ยไปวางเอาไว้นะฮะแล้วทีเนี้ยนักข่าวเราก็ไปเจอกับผู้ชายคนนี้
เขาเป็นประธานชุมชนค่ายลูกเสือเขาบอกว่า
ไอ้ช่องโวนี้นะคุณนักข่าวมันมีมานานแล้ว
นะฮะก่อนหน้านี้คือแรงงานเขาใช้ช่องทางนี้ออกไปซื้อข้าวซื้อของเป็นทางรัฐมันก็เดินกันได้
เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีเรื่องนะเขาก็เข้าออกกันเป็นประจำแหละ

ทหารเอารั้วรวดหนามไปไปวางเอาไว้
คือตรงนี้เดิมเขาใช้เดินทะลุไปตลาดกลางกุ้งนั่นแหละ

ใช่ครับนะฮะแล้วทีนี้พอมีเรื่องมีราวใช่ไหมฮะ

แต่ตอนกลางคืนอันนี้คุณวนบอกนะฮะ
แรงงานเขาจะเอาไอ้นี่คุณเอาเหล็กไปพาดเอาอิดบล็อกไปทับ
เหมือนทำเป็นสะพานแล้วก็เดินเหยียบรวดหนามเนี่ยคาบออกไป
แต่ประเด็นคือตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าคนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้าไง

คือกลางวันอาจจะไม่เดินนะแต่กลางคืนเขาเดินออก
ใช่คุณวนก็เลยบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้มงวดตอนกลางคืนด้วยเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยลักลอบออก
ถูกต้องถามว่าเขาทุบกำแพงหนีไหมไม่ได้ทุบมันมีช่องอยู่แล้ว
แต่ถามว่ามีแรงงานลักลอบออกไปไหมตอนนี้มีตอนกลางคืน

ก่อนที่ยังไม่เกิดเรื่องนี้เขาก็เหมือนกับมีพม่าเขาต้องเดินไปซื้อของในตลาดเนี้ย

ก็เนี่ยก็ปิดอย่างที่เห็นนี่แหละปิดรถหนามอะไรต่ออะไรเนี่ย

เอาเหล็กเอาอิดบล็อกวางไว้

จะต้องเข้ามาควบคุมกันยังไงบ้างดูแลเพิ่มเติมไง ต้องหา
ต้องหาพวกเจ้าหน้าที่มาดูแลเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ย อืม

แสดงต้องเสริมรวดหนามอีกไหมพี่

เพราะดูแล้วเส้นเดียวมันเอาไม่อยู่นะ

แล้วปกติมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจตามบ้างไหมคะ
มีนะเมื่อวานผมก็ยังเห็นรถทหารเขาก็มี

ตรงนี้ชาวบ้านในพื้นที่กลัวมากน้อยแค่ไหนพี่

ลาดตะเวนชายแดนลาดตะเวนได้

ขอเจ้าหน้าที่ประจำตรงจุด

เอาไปยืนเฝ้าเลย ขอได้ไหมครับ

ที่อื่นจะสบายใจยิ่งขึ้น

จะข่าวจริงข่าวเท็จข่าวลวง

กำแพงนี้มันถูกทุบอยู่แล้วนะ

นะ เขาจะได้สบายใจ

แล้วไปดูแลเขาดีทำไมเขาต้องอยู่ในนั้นสิบสี่วันฮะ
ต้องดูแลให้ดีครับถ้าดูแลไม่ดีอาหารไม่ถึงน้ำไม่มาเนี่ย

ครับแต่เราก็เห็นใจแหละนะแรงงานเหล่านี้เขาก็มาทำงานในบ้านเรานะฮะ
คุณผู้ชมเราให้ดูแผนที่หนึ่งเลยแล้วกันว่ารักษณะของความเป็นอยู่ของชาวเมียนมา
แรงงานเหล่านี้เขาอยู่ยังไงที่ตลาดกลางกุ้งเนี่ยนะฮะคือมันจะมีหอพักขนาดใหญ่อยู่ข้างในคุณผู้ชม
ชาวเมียนมาเขาอยู่รวมกันเป็นพันเป็นหมื่นนะไอ้หอพักเนี่ยนะกินอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่
และไอ้กำแพงที่เห็นทะลุออกมาเนี่ยนะฮะตามภาพเนี่ยมันอยู่ข้างใกล้กับหอพักแหละ
คือเขาไม่อยากเดินอ้อมก็เลยมีช่องให้เขาเดินทะลุไปซื้อข้าวซื้อของกินกันนะฮะ
กำแพงที่มันทะลุเนี่ยชาวบ้านเขาบอกโอ้มันมีหลายจุด รูเล็กบ้างรูรูใหญ่บ้างให้มันขนาดพอดี
คนเดินเข้าออกได้สักสองคูณสองเมตรได้เนี่ยฮะ นอกจากจุดนี้แล้วเห็นบอกว่าแถวป่าบางจากก็มีด้วยนะ
บางคนเขาบอกว่าบางช่องเนี่ยนะโอ้ยหกเมตรนั่นแหละกว้างขนาดนี้ไม่ใช่ทางลับหรอก
เมตรและสูงสองเมตรนะครับต่อมาฮะผู้ว่าสมุทรสาครครับ
คุณวิรสักวิจิตแสงสีแถลงสยบข่าวที่แชร์กัน
เอาจริงไม่จริงท่านที่คนทุบกำแพงแล้วหนีออกไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
เขาก็บอกว่าเอามันมีมานานแล้วแต่พอเกิดการระบาดเนี่ย
ก็มีการเอารั้วรวดหนามไปกั้นเอาไว้ตอนนี้เสริมเข้าไปให้มากขึ้น
รวมทั้งสั่งให้มีการจัดชุดเวรยามประจำจุดติดตั้งไฟส่องสว่าง
แต่ก็ยืนยันไม่มีการหลบหนีออกจากพื้นที่การควบคุมผ่านช่องทางนี้
ฟังเสียงผู้ว่ายืนยันสักนิดหนึ่งครับ
สัญจรออกมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะพูดง่ายๆเป็นเป็นจุด เก่า
ตั้ง ปีเศษที่ผ่านมา แต่ว่าในก่อนที่จะถึงวันที่
ดำเนินการประกาศเป็นเขตควบคุมเนี่ยก็อาจจะมีการ
ออกไปซื้อข้าวซื้อของโดยใช้ช่องทางดังกล่าวมีอยู่
เขาเดินออกมาซื้อขนมเดินออกมาซื้อของตาม
อันนี้ไปตีความว่าไปหลบหนีเนี่ยมันอย่าไปคิดว่าอย่างนั้น
อาจจะสื่อความหมายกันไม่เข้าใจ อันนี้ท่านก็แถลงไป
แต่ก็ย้ำแบบนี้ว่าโพสต์เฟซบุ๊คของผู้หญิงที่โพสต์ตอนแรกต้นเรื่อง
เขาลบภาพต้นเรื่องไปแล้วแล้วล่าสุดเขาก็มาโพสต์ขอโทษ
ว่าเขาต้องขอโทษที่แชร์ไปไม่คิดว่าคนจะแชร์มากขนาดนี้
ตกใจแล้วเขาก็ไม่ได้มีการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนว่า

อย่างคุณบอกช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ละเอียดอ่อนมากนะคะ
อะไรที่มันจะเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวเนี่ยอย่าไปทำนะ
ตรวจสอบกับเราทีมข่าวไทยรัฐทีวีชัวร์แน่นอนนะครับ